จะพาไปที่วัดบางพลีใหญ่ในคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีปฏิหารเรื่องเล่าหลวงพ่อโต
เขาบอกว่าถ้าใครพกหลวงพ่อโตเนี่ยนะ

เขาบอกว่าอย่างนั้นตำนานนี้

ตัวหรือเปล่า ไม่ใช่ มีแรงศรัทธา

ในปีพศสองพันยี่สิบ องค์หลวงพ่อเนี่ย
เกิดปฏิหารองค์ท่านเนี่ยปกติเป็นทองสำริดใช่ไหมครับ
แต่ครั้งนี้เราจับท่านเนี่ยเหมือนจับเนื้อมนุษย์ด้วยกัน
หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นหนึ่งในตำนานพระพุทธรูปสามพี่น้อง
หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบางพลีในแห่งนี้นะครับ เป็นพระองค์น้องในบรร
ดาสามพี่น้องก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อพระพุทธโสธร แล้วก็มีหลวงพ่อโตครับ

ในครั้งที่มีปฏิหารล่องตามลำน้ำมาทั้งสามองค์
หลวงพ่อโตเป็นองค์ที่ขึ้นมาที่หลังสุด
จึงได้รับฉายาว่าเป็นองค์น้อง

เป็นปฏิหารแรกเลยที่เราได้เห็นจากองค์หลวงพ่อโต

กะว่าหลวงพ่อจะสามารถลอดผ่านได้อย่างสบาย
แต่ปรากฏว่าพอนำหลวงพ่อมาลอดผ่าน
พระอุโบสถจริงแล้วเนี่ยไม่สามารถเข้าได้

ปรากฏว่าหลังจากที่จุดธูปบอกหลวงพ่อแล้วเนี่ย

และยังมีพื้นที่เหลืออีก
อันนี้คือปฏิหารแรกที่ชาวบางพลีใน
เห็นนับจากที่ลอยน้ำมา
จากความศรัทธาทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
ครอบครัวเพื่อนฝูงและญาติสนิทมิตรสหาย
ตอนที่หลวงพ่อนิ่มก็มาดูเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกเคยดูแข็งเหมือนอย่างนี้นะคะ
แล้วพอวันนั้นทำไมมันนิ่มเหมือนเนื้อมนุษย์ยังไง
มาครั้งแรกค่ะได้ยินชื่อท่านมานาน
เพราะมีโอกาสผ่านมาก็แวะสักการะ
อันนี้เรามาด้วยจิตศรัทธาของเราค่ะ
เราก็มากราบไหว้บูชาค่ะ
จากตำนานของเรื่องเล่าขานหลวงพ่อโต
อีกหนึ่งปฏิหารของเหรียญเช่าบูชา
ที่เรื่องลือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก

ของคนยุคก่อนเนี่ยคือบ้านเราอยู่ติดริมลำคลอง
ญาติโยมเขาก็จะแขวนองค์หลวงพ่อโต
ให้เด็กตัวเล็กคือพระเครื่องเนี่ย
เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมชาวบางพีอยู่แล้ว
ปฏิหารเกี่ยวกับสิ่งนี้ก็คือว่า
ลูกหลานเนี่ยจะไม่จมน้ำครับ
แต่ว่าองค์หลวงพ่อโตที่แขวนเนี่ยจะหาย
เรื่องนี้เท็จจริงประการใดไม่มีใครรู้ได้
และปัจจุบันก็ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์
แต่ยังคงเป็นเพียงเรื่องเล่าที่หลายคนศรัทธา
และอยากจะมาบูชาเช่าเหรียญหลวงพ่อโตติดตัวไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
บริเวณนี้ก็คือต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะครับ
แต่ว่ามีความแปลกอยู่ที่ว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นนี้จึงไม่เคยสูงกว่าหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโตเลย

ชาวบ้านบางพลีต่างก็ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์
และบารมีของหลวงพ่อโต
ที่คุ้มครองชาวบางพลีให้อยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย
และภัยทางธรรมชาติ ภัยจากอุบัติเหตุ

และใครที่คิดดีทำดีขยันทำมาหากิน
หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน

ไม่เคยต้องให้อดอยากหรือเจอภัยจากสิ่งชั่วร้ายเลย
ถ้ามาที่วัดบางพลีในแห่งนี้นะครับต้องมากราบองค์หลวงพ่อครับ

แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปกราบท่านให้ถึงองค์ท่าน

ไม่ได้ครอบหรือว่าไม่ได้มีองค์เล็กอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะครับองค์นี้เลยครับที่ลอยมา
และนี่ก็คือความเชื่อความศรัทธา
ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน
ที่ชาวบางพลีเคารพนับถือมาอย่างยาวนาน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ